เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านไม่ใช่บ้านสิ

ฤหาดหลังใหญ่หลังใหม่ของคุณเชนธนานั่นเองค่ะ
เขาได้เลิกดีเปิดตัวขึ้นบ้านใหม่กันแล้ว
จะขึ้นคฤหาสใหม่ก็ได้พูดไม่ผิดนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าสองร้อยกว่าล้านบาทเท่านั้นเอง
เขาได้เลิกงามยามดีกันไปนะคะ
ทำบุญกับศรีภรรยาคนสวยคุณเจมส์คณิกา

เชิญแขกเรือเพื่อนพ้องมาร่วมทำบุญกับ

ใช้เวลาสร้างนานกว่าสามปีเต็มเลยนะคะ
สนุนราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยล้านบาท
อย่างที่บอกไปแล้วต้องบอกเลยว่าบ้านหลังเนี้ย
พี่เชนเขาตั้งใจนะสร้างเพื่อมอบเป็นสินสอดให้กับภรรยาคนสวยของเขาด้วยค่ะ
แล้วก็ทีมงานขึ้นบ้านใหม่นะฮะอลังการงานสร้างตามแปลงบ้านกันไปเลยค่ะ
มองเผินไม่ใช่งานแต่งอีกรอบนะจ๊
เพื่อนพ้องที่มาร่วมยินดีทั้งโฟสกลรัฐสามสาวเนยแจมพิกเล็ต
รวมไปถึงผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงด้วยพี่ดุ๊กพานุเดชก็มาด้วยนะคะ
ซึ่งพี่เชนก็ได้โพสต์รวบรวมภาพความทรงจำครั้งนี้เอาไว้ในอินสตราแกรมส่วนตัวค่ะ
แล้วก็บรรยายเอาไว้บอกว่าขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนกันมา
กว่าจะมาถึงวันนี้เหนื่อยมามากเลยแต่สุดท้ายพวกเราก็ทำได้
จะเป็นสามีที่ดีเป็นคุณพ่อที่ดีแล้วก็เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่า ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบ เจ็ด ปีที่จีบภรรยาคนสวยด้วยจ้า
ทำบุญด้วยอะไรเนาะคุณเจมส์เนาะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ที่แน่คู่นี้เนี่ยเหมือนแต่งงานใหม่อีกรอบนึงเลยนะคุณนะ
ความหวานไม่ลดน้อยถอยลงไปเลยนะคะ